ส่วนที่นราธิวาสค่ะหลาย ๆ พื้นที่ตอนนี้อาจจะมีลมหนาว กำลังท่องเที่ยวลมหนาวกันนะคะ อ่า
แต่นราธิวาสเผชิญกับน้ำท่วมค่ะคุณผู้ชมค่ะได้รับผลกระทบในตอนนี้แล้วสี่อำเภอ
แล้วต้องบอกว่าทั่วหมดโรงพงโรงพักนะคะ
รถของกลางเนี่ยก็เจอน้ำท่วมแบบที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะเป็นภาพความเสียหายที่ส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง
โดยเฉพาะที่สถานีตำรวจภูธรมุโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำท่วมสูงกว่าเมตรครึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตร
เพราะฉะนั้นรถของตำรวจนะคะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ของกลางถูกน้ำท่วมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลย
นับนับดูแล้วนี่ก็ประมาณ ยี่สิบ คันนะคะ เนี่ยค่ะ เสียหายนะคะ แล้วก็มีอาคารบ้านพัก ทั้งหมด สี่สิบ ห้อง
หลังจากนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสุไหงโกลกก็ต้องตัดกระแสไฟละ
ค่ะนะคะตำรวจต้องอบพยพไปอยู่ที่ชั้นสองของบ้านพักก่อนเป็นการชั่วคราว
นี่ค่ะต้องพายเรือไปสอนอนะคะ สำหรับน้ำท่วมเป็นผลมาจากสองวันก่อน
ฝนตกหนักบนเทือกเขาสันกลาคีรี แล้วน้ำป่าก็ไหลทะลักลงมาตามแม่น้ำสุไหงโกลก
กัดเซาะพนังกั้นน้ำพังนะคะน้ำก็เลยทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนสองหมู่บ้านค่ะคุณผู้ชม
รวมถึงสถานีตำรวจและโรงเรียนด้วยนะคะ
ในพื้นที่ตำบลมูโนะบางจุดน้ำท่วมสูงถึงแปดสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว
ตอนนี้นะคะเขาสรุปสถานการณ์ก็คือท่วมสี่อำเภอนะคะ
อำเภอแว้ง สุไหงโกลก รือเสาะและอำเภอสุไหงปาดีนะคะ
มีชาวนราธิวาสเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่น คนด้วยกันค่ะ